หรือว่าคืนนี้ฉันจะไปสวดมนต์ข้ามปีที่ไหนดี
วันนี้ไทยรัฐทีวีรวบรวมมาฝากให้ทั้งหมดแล้วนะคะ

ค่ำคืนนี้ท้องฟ้าบริเวณแยกราชประสงค์
จะถูกแต่งแต้มสีสันด้วยพลุไฟอีกครั้ง
ใครที่มาร่วมนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่ที่นี่
ยังจะได้รับชมการแสดงแสงสีเสียงแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
ปีนี้จะมีแลนด์มาร์คใหม่ในพื้นที่ใจกลางกรุง
ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมบนโค้งน้ำเจ้าพระยา
ระยะทางกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร นาน ห้า นาที
แต่หากใครไม่อยากเบียดเสียดผู้คน
อยากจะไปเขาน์ดาวน์ชมบรรยากาศแสงสีเสียงในมุมสูงแบบ สามร้อยหกสิบ องศา แนะนำที่ King Power มหานคร จุดนี้มีความสูง สามร้อยสิบสี่ เมตร
ถือเป็นจุดชมวิวบนอาคารที่สูงที่สุดในประเทศไทย

โดยสามารถเดินทางไปร่วมฉลองปีใหม่แบบไม่เหมือนใคร
ที่จุดชมวิวภายในชั้น เจ็ดสิบสี่ และภายนอกอาคารชั้นที่ เจ็ดสิบแปด
ได้ตั้งแต่ช่วงพระอาทิตย์ตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเขาดาว
ส่วนใครที่ชอบต้อนรับปีใหม่แบบวิถีพุธ

หากอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แนะนำให้ไปร่วมกิจกรรมที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง

และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยศิลปะพื้นบ้าน
วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร
เป็นอีกหนึ่งวัดที่จัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีทุกปี
ซึ่งนอกจากจะได้รับชมความสวยงามของพระปางวัดอรุณแล้ว

ก็ทำให้หลายคนเลือกที่จะเริ่มศักราชใหม่ในชีวิตที่วัดแห่งนี้
สำหรับคนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารจังหวัดนครพนม

ทั้งการปฏิบัติธรรมสวดมนต์ฟังพระธรรมเทศนา
ไปจนถึงทำบุญตักบาทในช่วงเช้าของวันที่หนึ่งมกราคม
ภาคเหนือปีนี้สามารถไปร่วมสวดมนต์ข้ามปี
ที่วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่

กับพระสงฆ์สามร้อยเก้าสิบเก้ารูป

ในช่วงเช้าวันที่ หนึ่ง มกราคม สอง
ภาคใต้ปีนี้วัดมหาธาตุวรมหาวิหารพระอารามหลวง

จัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเช่นกัน

แนะนำให้ไปสักการะบูชาพระบรมธาตุเจดีย์

ประชาชนยังสามารถร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี

ส่งท้ายปีเก่าแบบวิถีพุธได้ที่วัดใกล้บ้าน
หรือสถานที่จัดกิจกรรมทั่วประเทศ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน อืมก็มีแหล่งท่องเที่ยวรองรับเอาไว้กันทุกจุดแหละก็ว่าได้ นะฮะไปที่วัดใกล้บ้าน นะครับ ใช่ค่ะอืมใครไปสวดมนต์ข้ามปีอาจจะได้เจอเชอรี่กับพลอยนะ เขาบอกว่าเขาจะไปสวดมนต์ข้าม ปีกัน เข้าไปใช่ ไหมอืม